ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์คนร้ายใช้ก้อนหินไปทุบกระจกหน้ารถยนต์คันหนึ่งนะฮะ
แล้วก็มีภาพที่เขาสามารถบันทึกเอาไว้ได้อย่างชัดเจน
นี่ฮะผู้ชายคนนี้ปึ๊กเข้าไป

นะฮะปึ้งโอ้โหเนี่ยครับเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ที่มีผู้โพสต์ในเพจดังนะครับเพื่อร้องเรียนขอความเป็นธรรม
ขณะที่เจ้าของไปจอดไว้ที่ริมถนนหัสดีเสวีนะครับ
อยู่ที่ตำบลช้างเผือกในตัวเมืองเชียงใหม่นะฮะ
ก็โพสต์ข้อความว่าอุทาหรณ์เช่าที่กับเจ้าของหัวร้อน
เจอไล่ที่แบบนี้จะทำยังไงสุดท้ายจบด้วยยอมผ่อนค่าเสียหายหนึ่งหมื่นบาท
แล้วก็มีคนมาวิพากษ์วิจารณ์เยอะทุบทีเดียวโอ้โหดูสิ
โอ้โหแสดงว่าแรงมากก้อนใหญ่มากนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยติดต่อไปยังเจ้าของโพสต์นะครับ
ก็เป็นหญิงสาวคนหนึ่งอายุสามสิบเจ็ดปี
บอกว่าก่อนหน้านี้นำรถยนต์ไปจอดไว้ที่ริมถนน
ที่ที่เคยจอดมาหลายปีนั่นแหละ
จู่คนร้ายก็มาใช้ก้อนหินทุ่มใส่กระจกหน้ารถแล้วก็วิ่งหนีไปเลย
พร้อมกับบอกว่าคนที่เอาก้อนหินมาทุบมาทุ่มใส่หน้ารถ
ไม่ใช่ใครที่ไหนเพราะว่าเห็นแล้วจำได้เลย
นี่คือลูกน้องของเจ้าของห้องแถวที่ให้เช่าทำร้านกาแฟ

สาเหตุคาดว่าเกิดจากเจ้าของที่ไม่พอใจกรณีที่
ตัวเจ้าของรถไปขอเงินวางมัดจำคืนสี่หมื่นบาท
แล้วก็ขอออกก่อนครบสัญญา๑ปี
เนื่องจากที่ผ่านมาพอเช่ามาแล้วอยู่ไม่ได้
กลั่นแกล้งอย่างเช่นมารื้อกันศาสตร์หน้าร้าน
มีปัญหาเรื่องค่าน้ำค่าไฟที่สูงเกินจริงอะไรแบบนี้
แล้วก็มีปัญหากับเขาแค่เรื่องเดียวก็คือเรื่องที่เราฟ้องแพ่ง
เรื่องสัญญาสัญญาขอเรียกค่าเงินประกันคืน
ตอนที่เราออกมาเนี่ยคือเราเราออกแบบถูกสัญญานะคะ
ถึงแม้เราอยู่ไม่ครบสัญญาคืออันนี้เป็นเรื่องของของคดีแพ่งอีกทีนึง
ซึ่งก็เปิดเผยได้ไม่มากค่ะ
เราเรามองว่ามันคือเรื่องแค่นี้จริงคือ ฟ้องแพ่งเธอก็คืนเงินประกันก็คือจบ
แต่นี่คือเหมือนเขาตั้งใจจะทำร้ายเราอะ
แต่วันนี้มันโชคดีตรงที่ว่าเขาทำรถไง แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งเขาทำหนูอะ
อะไรคือความถูกต้องอะคะ อ่า
ไม่ครบสัญญาแต่ว่าขอเงินมัดจำเงินประกันคืน
เจ้าของไม่ยอมก็เลยมีการฟ้องแพ่งกันเนี่ยเธอก็เลยบอกว่าถูกมาทุบรถแบบนี้
ผู้เสียหายบอกว่าหลังเกิดเหตุการณ์ไปแจ้งความไว้ที่สพช้างเผือกนะครับ
ตำรวจก็เรียกตัวคู่กรณีมาไกลเกลี่ยแล้ว
ซึ่งชายเจ้าของห้องแถวที่เธอไปเช่าห้องทำร้านกาแฟยอมรับว่า
บุคคลในคลิปเป็นลูกน้องของเขาจริงแต่ไม่ได้เป็นคนสั่งให้ไปทำ
สงสัยจะเจ็บแค้นแทนเจ้าของ

ก็เลยไปทำเอาอย่างนี้ชดใช้ค่าเสียหายค่าซ่อมกระจกรถยนต์ให้กันแล้วกัน

ส่วนชายในคลิปตอนนี้หลบหนีไปแล้วนะครับ
ตำรวจกำลังตามตัวอยู่นะครับเพราะว่ายังไงก็ต้องถูกดำเนินคดีนะครับ
ส่วนคดีทางฟ้องพ่งฟ้องแพ่งค่ามัดจำค่าประกันอะไรก็
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของคู่กรณีเข้าไปนะครับ

ความจริงพอมันมีปัญหาอะไรกันก็ตกลงกันดีดีกว่า

จริงต้องเสียสตังค์เพิ่มนะคะ